อุบัติเหตุที่ต้องเตือนกันต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าเรื่องของของที่มันไปอยู่ที่เท้าของเรา

ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำเอ่ยรองเท้าเอ่ย

พอหล่นไปแล้วปุ๊บถ้าก้มเก็บก็เกิดอุบัติเหตุ
ไม่เก็บมันก็จะไปขัดเบรก

ขณะที่เธอขับรถแล้วเธอก็ก้มเก็บทันที

โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
นี่คือสภาพรถเก๋งที่เสียหลักพุ่งเข้าไปชนกับด้านหน้าของรถไถ
สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านบริเวณนั้นนะครับ
พากันออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจำนวนมาก

บนถนนสายจตุรพักษ์พิมารปฐุมรัฐ
บริเวณทุ่งนาบ้านหนองแวงตำบลหนองผือ
อำเภอจตุรักษ์จตุรจตุรพักษ์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งคนขับรถไถและคนขับรถเก๋งบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถไถก็คือคุณภูนศิลป์สืบสำราญอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งก็คือนางสาวกัญจนาพันธ์ขาทิพย์พาธีอายุ สามสิบสาม ปี
คนขับรถเก่งผู้หญิงคนนี้ยอมรับนะครับว่าระหว่างที่ขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางโค้งเธอทำโทรศัพท์มือถือหล่นพอดีเลย
ก็เลยรีบก้มลงเก็บโทรศัพท์มือถือทันทีโดยที่ไม่ทันได้ระวังนะครับ
ทำให้รถของเธอเสียหลักตกถนนลงไปในทุ่งนา
ก่อนพุ่งชนรถไถนาแล้วไปเสยไว้แบบนี้คุณดูสิ
โอ้โหไปเสยรถไถนาแบบนี้นะครับ
เป็นเหตุให้คนขับรถไถและเธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนรถไถนาก็อยู่ในสภาพที่พังโดนชนด้านข้าง
รถเก๋งของเธอด้านหน้านี้ก็พังเหมือนกันเพราะไปเสยแบบนี้นะครับ
โดยนางสาวกัญจนาพันธ์คนขับรถเก๋งก็ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพจตุรพักษ์พิมารได้ดำเนินคดี
กับหญิงสาวคนขับรถเก๋งในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่ก็เตือนกันนะฮะแล้วก็คนที่ขับรถไถนาเองนะครับ
เขาก็บอกว่าโชคดีนะที่รถเก๋งมันเสยแล้วก็คล่อมตัวเขาพอดี
มันมีโครงหลังคาคอยบังแรงกระแทกไว้พอดี
ไม่งั้นก็อาจจะเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ ใช่ครับ